บอกเลยว่าอร่อยขายดีแถมมีแจกฟรีด้วยค่ะ
พาไปร้านนี้ค่ะชื่อว่าร้านบัวลอยยี่เดียว
เป็นร้านบัวลอยรถเข็นที่กำลังโด่งดังในโซเชียลค่ะ ครับ
ไปรู้จักพ่อค้าก่อนเลยพ่อค้าคือนุ่มวัยสามสิบห้าปี
ชื่อว่าคุณระวิทย์รัตนรินนะคะเขาเนี่ยอดีตนะ
เป็นครูพี่เลี้ยงเด็กพิเศษที่โรงเรียนแห่งหนึ่งแต่ก็ปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตกลับมา
หันมาทำอาชีพของตัวเอง คุณระวิทย์เล่าให้ฟังว่าจุดเริ่มต้นก็คือย้ายตามภรรยามาอยู่ที่นี่ที่จังหวัดบุรีรัมย์
แถวบ้านโคกวัดตะมดอีสานอำเภอเมืองเนี่ยนะคะ
เก่งนะ แล้วต้องบอกว่าช่วงแรกเนี่ยขาดทุนนะคุณ เอาเอาก็ต้องใช้เวลากันหน่อย
แต่เขาก็ไม่ท้อค่ะทำไปเรื่อยจนอร่อยถูกปาก
ปัจจุบันเนี่ยขายมาสามปีแล้วคุณครับ
วันวันหนึ่งเนี่ยขายได้วันละสองสามพันบาทอะ ดี
และที่น่าภูมิใจปลื้มใจมากไปกว่านั้นคือเขาเนี่ยยังใจบุญนะคะ
ให้หญิงตั้งคันผู้พิการคนไร้บ้านและผู้สูงอายุอายุเกินหกสิบห้าปีขึ้นไป

มารับไปเลยค่ะเขาขายอยู่บริเวณหน้าวัดทักษินาวาสบ้านโคกวัดตำบลอีสานอำเภอเมืองบุรีรำ
ส่วนถ้าใครไม่เข้าคุณสมบัติกินฟรีคุณมาซื้อค่ะราคาแค่ถุงละยี่สิบบาทเท่านั้นเอง
แล้วไม่ได้มีแค่บัวลอยค่ะคุณชนะ มีเต้าส่วนขนมชั้น มีอะไรครับ
แล้วก็ของหวานอีกหลายอย่างขายเสริมแซมกันมาด้วย

โอ้นี่นมชั้น วุ้น วุ้นก็มี น่ากินหลายอย่างเลยทีเดียว
มีรายเดอร์ที่เขามาซื้อประจำด้วยนะครับ
เขาบอกว่าแต่ละวันเนี่ยจะมีออเดอร์จากลูกค้าให้มาซื้อบัวลอยของพี่รวิทย์เนี่ยแทบทุกวัน
วันหนึ่งหลายรอบนะบางคนนะสั่งครั้งหนึ่งเป็นสิบถุงก็มี
อันนี้ดี แสดงว่าอร่อยจริงราคาถูกแล้วก็จะต้องซื้อไปฝากใครแน่เลย
แบบนี้การันตีว่าอร่อยแน่ แน่นอนค่ะเพราะฉะนั้นพิสูจน์ความอร่อยด้วยตัวคุณเองนะ
ที่ร้านบัวลอยยี่เดี่ยวค่ะขายอยู่รถเข็นนะคะ
หน้าวัดทักษินาวาตำบลอีสานอำเภอเมืองบุรีรำ คนท้องแจกฟรีใช่ไหม
ถูกต้อง ทำไมว่า งั้นผมกินได้แล้ว ท้องเสียเมื่อคืนโอ้โหเละเทะไปหมดเลยครับ
จริงนะส้มตำปลาร้าฮะ เขาไม่ได้แจกคนท้องเสียเขาแจกคนท้องตั้งท้องมีลูกเบบีอะเข้าใจไหม

ทำให้วุ่นวาย ขำขำแซวกันมีโอกาสลองไปอุดหนุนพี่เขาดูนะ